มาดูเหตุการณ์หึงโหดเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบปีค่ะมีแฟนอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ในวันที่เกิดเหตุค่ะฝ่ายหญิงไปหาฝ่ายชายที่บ้าน
หลังจากนั้นอยู่กันพักหนึ่งนะคะฝ่ายหญิงขอกลับบ้าน
ฝ่ายชายไม่ยอมค่ะที่ไม่ยอมกลัวว่าจะไปหาคนอื่น
แต่ฝ่ายหญิงก็ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะเดินออกจากบ้านปุ๊บ
ฝ่ายชายลากจอบตามมาตีหัวสองทีตายคาที่นะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ค่ะผู้ชายเนี่ยเอาศพไปอำพรางไว้ในกรงหมู
แต่สุดท้ายมีคนมาเจอนะคะตอนแรกบอกไม่ได้ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้ทำไปหาหลักฐานมาแต่เค้นสอบสรุปสุดท้าย ฝีมือเขานั่นแหละค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุชื่อว่านายนัฐกรดำสินอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุใช้จอบทุบนางสาวกฎชกรทองดีหรือแอมอายุ ยี่สิบสาม ปี
เสียชีวิตแล้วเอาศพไปยัดในกรงจับหมูแล้วก็ปิดทับด้วยกระสอบ
ปิดทับด้วยกระดาษรังเอาผ้าห่มมาคลุมอีกที
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังบ้านผู้ก่อเหตุในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ
ผลชนสูตรศพของผู้ตายพบบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็งท้ายทอยใบหน้า
เสียชีวิตที่ตรงนี้ไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะคะ
อกจากนี้เจอกองเลือดตามจุดต่างรอบบ้าน
ซึ่งมีการเอาดินพยายามมาอำพรางด้วยการกลบเอาไว้
ริมสระน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามสิบเมตรค่ะ
ไปเจอจอบที่ผู้ก่อเหตุใช้เป็นอาวุธ
ส่วนบริเวณสวนยางพารันหลังบ้าน
เจอรถจักรยานยนต์ผู้ตายและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
จอบจอบที่ใช้ในการก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายนัฐกรรับสารภาพว่า
ที่มาที่ไปเรื่องนี้คือคบหากับผู้ตายประมาณห้าเดือน
วันเกิดเหตุห้าทุ่มของคืนวันที่สิบสองกันยายน
โทรศัพท์ให้ผู้ตายมาหาที่บ้านหลังอยู่ด้วยกันพักใหญ่
ผู้ตายขอกลับบ้านแต่ตัวเองไม่ยอมให้กลับ
เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรงค่ะประกอบกับตัวเองหึงหวง
กลัวผู้ตายจะไปปันใจให้ชายอื่นจากภาพที่เห็น
เพราะว่าผู้ตายหน้าตาค่อนข้างดีนะคะ
ขณะที่ผู้ตายค่ะทะเลาะกันพักหนึ่งตัดสินใจค่ะจะเดินไปเอารถจักรยานยนต์
เพื่อจะกลับบ้านจังหวะนั้นแหละค่ะ
ผู้ก่อเหตุใช้จอบทุบเข้าที่ศีรษะสองครั้ง
ผู้ตายล้มลงนอนจมกองเลือดแน่นิ่งไป
แล้วเอาของที่หาได้ตอนนั้นมาปิดทับนะคะ
มีหลายอย่างเลยส่วนกองเลือดก็ได้นำดินมากลบเอาไว้
ตั้งใจทำแบบนี้เพื่อจะเอาศพไปทิ้ง
แต่พอเช้าปุ๊บมีชาวบ้านมาเห็นค่ะ

ที่เขาจะรับสารภาพเล่าเรื่องทั้งหมด

บอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำไปบอกแม่ด้วย
ผมไม่ได้ทำใครก็ได้ไปหาหลักฐานมาว่าเขาทำ
แต่สรุปสุดท้ายค่ะคุยกันจนเช้าแบบนี้ ก็ยอมรับ
จากการตรวจปัสสาวะนะคะพบมีสารเสพติด
เจ้าตัวยอมรับก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไปสองเม็ด
นี่อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ใจกล้าถึงขนาดนั้นนะคะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปกปิดซ่อนเร้นอำพรางศพ
และข้อหาเสพสารเสพติดค่ะ